ไปที่จังหวัดตากคุณผู้ชมครับใครเคยผ่านไปผ่านมาแถวสถานีขนส่ง
ผู้โดยสารอำเภอแม่สอดไหมแล้วเคยเจอพระมาขอเรียรายไหม
พระปลอมนะ พระปลอมนะถ้าเป็นคนนี้สิเรียกเรียกคนได้
เพราะเป็นพระปลอมนี่ครับนี่ครับเคยเจอไหมใครเคยเจอบ้าง
แต่ขอโทษนะครับพอไปตามจับตามตรวจสอบนอนโรงแรมหรูฮะ
นอนโรงแรมหรูครับนี่เป็นคลิปที่พระปลอม เดินถือบาทออกเรียรายเงิน
จากประชาชนครับในสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะแล้วก็มาร้องเรียนกับตำรวจสภแม่สอดนะครับ
แล้วก็พระครูอาธรกิจจานุกูลหรือพระวิญญาธิการนะครับประจำชายแดนจังหวัดตาก
บอกไปตรวจสอบหน่อยได้ไหมเจอชายวัยกลางคนคนนี้โกนหัวแต่งกายคล้ายพระ
จีวอนแบบครบชุดด้วยนะเดินแจกซองทำบุญคล้ายซองผ้าป่า
แล้วก็รูปพระเกจิอาจารย์ชื่อดังให้ชาวบ้านแล้วก็พูดเชิงบังคับ ให้ร่วมทำบุญ
ว่างั้นเถอะเดี๋ยวจะได้ขึ้นสวรรค์นะบุญกุศลแรงกล้านะมีชาวบ้านหลงเชื่อก็นะครับ
เอาเงินใส่ซองให้หลายคนเลยแหละ ตำรวจแสดงตัวเข้าควบคุมตัวพระปลอมรูปดังกล่าวนะครับ
หน้าซีดตัวสั่นเหงื่อแตกเลยคราวนี้ ตรวจสอบเอกสารใบสุทธินะครับการบวชเป็นพระพบว่า
มีการปลอมแปลงถ่ายเอกสารให้คล้ายใบจริงระบุชื่อพระไพศาลธีระวโรหรือว่านายไพศาลนะครับ
อายุหกสิบสามปีเป็นคนกรุงเทพมหานครนะ จึงเอาไปสอบสวนแล้วก็ศึกซะต่อหน้าเจ้าอาวาสวัดดอนชัยเลย
ช่วงแรกนายภัยศาลไม่ยอมศึกนะเถียงเถียงตำรวจเถียงจังเถียงเก่งเลยนะครับ
ตำรวจพระนะครับก็คือพระวิญญาธิการเนี่ยนะครับต้อง แหมเขาเรียกอะไรเปิดวาทกรรมสั่งสอนนาน
อยู่นานนะฮะหลายนาทีจนกระทั่งนายไพศาลสงบนิ่งน้ำตาไหลครับกลัวบาปขึ้นมาแล้ว อืม ตรงนั้นไม่ต้อง เออสาย

มีเงินสดหมุนเวียนวันละเป็นพันบาทนะสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากครับ